ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์กับอิสรภาพครั้งยิ่งใหญ่
ผู้ชายคนนี้เขากลับมาแล้ว
ชูวิทย์มาพบกับจอมขวัญในถามตรงๆ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด